ร้องได้ให้ล้าน

ใจฉัน

ได้ครับ
ยินดีนะพี่เก๋นะยินดีนะยินดีนะโอเคนะ ได้พี่ ดีค่ะ ร้องได้

ลบด้วยน้ำตานะครับของคุณหญิง

ภูมิใจในตัวเองมากนะพี่เก๋

เท่าที่ลูกจะพึงมีได้เลยนะ
ขนาดตัวกระเปี๊ยกเดียวขนาดนี้

เปลี่ยนมาเป็นพลังและสู้ไป

สู้ค่ะ ค่ะ สู้นะ ครับ

เพลงนี้มูลค่า

อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
คุณเก๋ก็มีสิทธิ์ตัดสินใจได้

ขอหยุดรับสองหมื่นตอนนี้
รับสองหมื่นแล้วแต่ถ้าสู้ต่อ
แล้วร้องผิดสองหมื่นที่มีอยู่
เหลือครึ่งหนึ่งแต่ถ้าสำเร็จ

ตอนนี้ต้องตัดสินใจก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้ว

สี่หมื่นบาทคุณเก๋ครับ
คุณเก๋จะสู้หรือจะหยุดครับ

ไม่

ไม่ใช้ค่ะ

พี่เก๋ก็ยังตัดสินใจที่ไม่ใช้ตัวช่วย

เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงที่สามเพลง

ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคน
ที่มีเจ้าของ หมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออาทรที่ไหน
ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ
สามสิบบาทเลยเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
ได้อยู่ใกล้ชิดได้มองเธอก็สุขใจ
พออยู่ห่างไกล ฉันคอยไกลเธอในฝัน
ฝนตกทางนี้ จะหนาวถึงเธอไหมนั้น
ห่วงใยจากใจของฉัน เธอเคยจะรู้หรือเปล่า
โอ้ย ใจนะใจ ไม่รู้ทำไม
ต้องรักคนมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้
ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรอง
แต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางทีอยากถาม
อยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป
เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด
โอ้เดี๋ยวจะโอ้ยคุณหนุ่มไม่ไหวแล้วค่ะ อันนี้ก็ต่อสู้เพื่อลูกนะพี่เก๋นะเพื่อลูกเรา ร่างกายก็โอ้ น่าเป็นห่วงทีเดียว
นั่งคุยกัน ค่ะร้องไปแล้วเพลงที่สามเพลงนี้เนี่ย ถือว่าแผ่วแผ่วนะ เรื่อย แผ่วลงเรื่อย
การเปล่งเสียงเนี่ยเหนื่อยไหมพี่เก๋ ณตอนนี้นะหายใจนี่แทบไม่ทั่วท้องเลยใช่ไหมคะ เหนื่อยค่ะ ค่ะ เอาละคุณเก๋ ถ้าได้ ฝ่าฟันกันไป นะ
คิดง่ายครึ่งทางทีเดียวถ้าคุณเก๋ทำเพลงนี้สำเร็จนะครับรับสี่หมื่น
เหลืออีกสามเพลงกับสามตัวช่วยซึ่งดูสวยงามมากเลย
ใช้ตัวละเพลงยังได้เลยนะครับ
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเก๋ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท คุณเก๋ร้อง ได้ครับ
เก๋ ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้

อยากจะกระโดดให้ได้มากกว่านี้แต่ว่าไม่ไหวจริง

ทำสำเร็จในเพลงที่สามแบบนี้ค่ะ
รับแล้วค่ะสี่หมื่น สี่หมื่นบาทครับ
ศิลปินนะครับคุณตั๊กกะแตนชนระดานั่นเองนะครับ
ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณเก๋ได้ สี่หมื่น บาทไปในเพลงที่๓
เต็ม๓แผ่นป้ายที่จะใช้ได้ในเพลงที่สี่
รู้สึกยังไงมั่งเงินสี่หมื่นตรงเนี้ย

เคยมีเงินก้อนเข้ามาแบบนี้ไหมครับในช่วงชีวิตของเรา
ไม่เคยค่ะค้าขายวันหนึ่งก็ได้แค่นั้นสามร้อยสี่ร้อยเต็มที่
ได้มาใช้หมดไปไม่เคยเหลือเก็บ

ภูมิใจค่ะภูมิใจที่ตัวเองทำได้ ไม่คิดว่าทำได้ ค่ะ

ได้ครับด้วยความสามารถของคุณเก๋เองแล้วก็ด้วยความตั้งใจของคุณเก๋ที่จะตั้งใจทำให้ลูกชายสุดที่รัก
ณตอนนี้การมารายการของเรา ทำให้พี่เก๋หัวใจฟูชื่นใจขึ้นมาได้บ้างไหมคะในชีวิตเนี่ย
ค่ะไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้
เก๋ตอนเห็นรายการเราเนี่ยก่อนจะสมัครมาพี่เห็นรายการเราเป็นความหวังในครอบครัวของพี่ไหม
เห็นค่ะคิดอยากมาเหมือนกันคือรู้สึกว่าเหมือนกับว่าอย่างคนที่เขาลำบาก เขามาคืออย่างน้อยเขาก็เขาก็ยังคือได้ได้มาสู้ได้มาทำอะไรแบบแล้วก็มีเงินกลับไปที่จะไปทำทุนทำอะไรต่อ
นั่นคือจุดประสงค์ของเราจุดประสงค์ของเราคืออยากจุดประกายให้กับทุกท่านที่อยากมีความหวังและพร้อมจะสู้ไปด้วยกันนะพี่เก๋นะ
และวันนี้ให้ความหวังมันกระจ่างใสตอนนี้มีตังค์แล้วด้วยตัวเองทำได้แล้วสี่หมื่นพี่เก๋พี่เก๋ตะโกนได้ไม่ดังหรอกเป๊กตะโกนให้
มาถึงครึ่งทางแล้วอยากให้พักกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาสู้กันแบบเคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกันในครั้งหน้านะคะพี่เก๋
ให้คุณเก๋ได้พักสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็มาเป็นกำลังใจมาติดตามส่งแรงเชียร์ให้กับคุณเก๋นักสู้ชีวิตของเรานะครับ
ดูสิว่าเธอจะทำสำเร็จไหมได้หนึ่งแสนบาทจากรายการของเราหรือไม่
ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวต่อไปนะครับ
อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเรารอคุณผู้ชมอยู่
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เหนื่อยสุดเลยในการเลี้ยงลูกคือตอนไหน
ตอนที่เขาไม่สบายเขาไม่สบายแล้วเขาจะไม่นอน
วันนี้จงใช้แรงฮึดของแม่ให้เป็นประโยชน์เพื่อลูกนะคะ ค่ะ
นะคะสู้ไหมคะช่วงนี้นะฮะสู้ค่ะ
หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น
คุณเก๋ ร้อง ได้ครับ
สิบหก
ปีไม่เคยรู้สึกแบบนี้
มันเหมือนตัวเองมีค่า เหมือนตัวเองทำอะไรเพื่อลูกได้